แล้วก็ได้สิ่งที่มัน

รัฐเก้าอมรดิตค่ะชวนไปดูคอนเสิร์ตค่ะ

กับศิลปินนักร้องชื่อดังของเมืองไทยเลยค่ะ
นำโดยคนนี้เลยอัศนีวสันเจนิเฟอร์คิม
รัฐเก้าอมรดิตแล้วก็ใหม่เจริญปูระค่ะ

เพื่อนำรายได้ในการขายบัตรทั้งหมดนะคะ

ให้เป็นทุนพัฒนาโครงการบ้านพักพิง
เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมระยะสุดท้ายค่ะ

ไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญคอนเสิร์ตครั้งนี้

ผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าเรา

เพื่อจะเอาไปสร้างบ้านที่เรียกว่า
บ้านพิงพักสำหรับผู้ป่วย
มะเร็งเต้านมระยะสุดท้ายที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการรักษาตัวแล้วก็ไม่มีญาติ
พี่น้องที่คอยดูแลเพื่อให้ผู้ป่วยเหล่านั้นเนี่ยได้รับการรักษา

ทั้งในทางการรักษาโรคทางกาย
แล้วก็ได้รับความสุขทางใจ

คอนเสิร์ตจะมีวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ

ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ
สักครั้งแล้วกันนะคะเอ่อคอนเสิร์ตนี้ค่ะก็จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะคะ ซื้อบัตรได้ค่ะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะ ก็งานดีๆแบบนี้ไม่อยาก